ลุงตู่ส่งไม้ต่อพาเศรษฐาทัวร์ธรรมเนียบ

ใครติดตามข่าวการเมืองมาจะมีข้อความอยู่สองชุด
นะครับที่ได้ยินติดหูชุดแรกคือ
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร ครับ

เมื่อวานนี้นักข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ส่งข่าวนี้มาแล้วใช้ข้อความว่า
บรรยากาศอบอุ่นและชื่นมื้น

คนที่เป็นถือว่าเป็นเจ้าถิ่นอยู่ในขณะนี้

อบอุ่นแล้วก็ดูท่าทีกัน
ก็ชื่นมืด คนที่ ยี่สิบเก้า ชี้ให้คนที่ สามสิบ ดู ตรงนั้นตรงนี้ถูกต้อง

หวานเจี๊ยบ นะครับโอ้เธอหวาน เจี๊ยบเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ แบบเนี้ย เออ ค่ะ
นี่แหละครับผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
คนปัจจุบันนะครับก็นี่แหละครับ
พานายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะครับ
ไปดูนะครับบรรยากาศในธรรมเนียบรัฐบาล
ที่จะเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
ก็พาชี้ชวนดูนกดูไม้ดูตึกนะครับ

ลักษณะท่าทางการคุยกันนี่ก็นะครับ

เศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับเข้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ

เป็นคนไปขอเข้าพบพลเอกประยุจันทร์โอชานะครับ

แล้วก็เป็นการหาลือแบบเป็นการส่วนตัว
นายเศรษฐานั่งรถตู้คันนี้ครับ

เข้ามาทำเนียบรัฐบาลเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเมื่อวานนี้
มีคุณนี่ครับคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์ถ้าตำแหน่งก็คือ
ให้การต้อนรับแล้วก็พาเข้าพบนะครับ
ไปรอพลเอกประยุทธ์ในห้องรับรอง

ท่านก็มอบแจกันดอกไม้นะครับ

แสดงความยินดีกับนายเศรษฐาแล้วก็นั่งคุยกันส่วนตัวสองคน
ส่วนตัวสองคนคุยกันตั้งสี่สิบห้านาทีคุยกันเยอะนะถือว่าเยอะนะ
หลังจากนั้นนะครับนายกประยุทธ์ก็พานายกเศรษฐาทัวร์ทำเนียบครับ
ทัวร์ธรรมเนียบจากนั้นนายเศรษฐานะครับ
ก็ออกจากธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ
ก็สื่อมวลชนก็พยายามเรียกพยายามทักนะครับ
ก็อยากจะสอบถามแหละว่าคุยอะไรกับนายกคนที่ ยี่สิบเก้า บ้าง
จังหวะออกมาปั๊บนักข่าวก็จะจะเรียกตะโกนเสียงดังอยู่
คุณผู้ชมดูบรรยากาศตรงนี้เรียกแล้ว
กมือเลยครับนี่อยากจะได้ภาพโบกนิดเดียว
แล้วก็ขึ้นรถไปเลยครับ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ที่นี่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ อะไรนะ
นายเศรษฐาไปพักเพื่อไทยครับไปที่พักเพื่อไทย
คราวนี้ไปให้สัมภาษณ์แล้ว ไปให้สัมภาษณ์การขอเข้าพบพลเอกประยุทธ์นะครับ ค่ะ
คุณเศรษฐาถูกถามว่า ความรู้สึกแรกที่ที่ที่เจอเนี่ยที่เจอกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ความรู้สึกแรกรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงกับความรู้สึกแรก อืม
ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับก็ไม่มีอะไร
ก็คุยกันดีครับก็คุยกันดีตามแต่ผู้ใหญ่
จากหมายครั้งนี้เนี่ยมันคือเป็นความตั้งใจ
ษฐาเลยใช่ไหมคะว่าหลังจากที่ได้รับตำแหน่งเป็นทางการตั้งใจ
อยากจะเข้าไปพบปะพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์อย่างเป็นทางการ
ใช่ครับใช่ครับแล้วท่านเองท่านก็บอกว่าเป็นครั้งแรก
เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีสองท่านมา
พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันแล้วก็ฝากฝังบ้านเมืองนะครับ
ท่านก็บอกว่าผมเองผมมาจากภาคเศรษฐกิจ
ก็วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองก็อาจจะแตกต่างกับการบริหารจัดการ บ้านเมือง
นะครับก็มี หลายภาคส่วนที่ต้องคำนึงถึงนะให้ระวังด้วยให้ มีความใจเย็นให้มีความอดทน
การบริหารบ้านเมืองอะไรก็น่าจะแตกต่างกัน
เพราะว่าคุณเศรษฐาบอกว่ามาจากภาคธุรกิจ
ซึ่งคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมตอนที่คุณเศรษฐายังไม่ได้ประกาศตัวจะเล่นการเมือง
ตอนนั้นที่เคลื่อนไหวในทวิตเตอร์บ่อยเนี่ย
ก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลชุดปัจจุบันก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะ อ่า

นักข่าวถามต่อบอกว่าการเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์
มันจะลบภาพความขัดแย้งอดีตได้ได้เลยหรือเปล่า

คุณเศรษฐาบอกว่าส่วนตัวคิดว่าคงลำบาก
เพราะว่าเรื่องความขัดแย้งมันมีอยู่ในหลายภาคส่วน
คิดว่าไม่ใช่แค่การพบปะกันครั้งเดียวแล้วก็จบกันไป
ก็ต้องให้เวลานะครับในการพิสูจน์
แต่อย่างน้อยก็ทราบเจตนารมณ์ของพลเอกประยุทธ์
ท่านก็อยากก้าวข้ามความขัดแย้ง

แล้วก็มีความเป็นห่วงบรรยายบ้านเมืองด้วยความจริงใจ

ต้องพยายามนะครับทำงานด้วยกันต่อไปครับ
นี่แหละอย่างที่บอกไงมันไม่ใช่ธรรมเนียมปฏิบัติ
ไม่ใช่ประเพณีที่เคยปฏิบัติมา
แต่มันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีหลังจากนี้ไหม

มาฟังทางฝั่งพลเอกประยุทธ์บ้างเพราะว่านักข่าวก็ถามไง
ว่าพลเอกประยุทธ์คะได้พบกับคุณเศรษฐาแล้ว

แล้วเนี่ยจะเป็นการสลายสีเสื้อสลายคั่วเลยไหมคะนายกคะ
ลองฟังไหมที่นายกให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องนี้ค่ะ
ก็ดีเป็นเป็นการพบกันในเวลาที่สมควรนะนะเพราะถ้าติดต่อมาเราขอขอมา
นายกเพราะว่าท่านนายกประยุทธ์ให้การสนับสนุน

ต่างผมไม่สั่งใครมากไม่ได้อยู่แล้วเข้าใจไหม

ก็เป็นเรื่องของรัฐสภาคือตอนนี้อย่าไปสร้างปัญ

ยังไม่ได้ไปไหนที่หน่อยนึง จ้า
ผ่อนนะยังไม่ไปไหนซะหน่อยนึง
อย่าไปจับโยงอะไรให้มันเป็นประเด็น
คือพลเอกประยุทธ์ก็พยายามย้ำในเรื่องนี้นะคะ
แต่แหมเอาจริงคือในโลกโซเชียลก็จะมีการแบบไปจับจ้องมองว่า
ท่าทางการแสดงออกมันจะสื่อถึงอะไรยังไงได้บ้าง

แต่จริงนะคุณผู้ชมมาดูฝากฝั่งในโลกโซเชียล
อย่างคุณอมรัชโชคประมิตกุลค่ะอดีตสสก้าวไกล

รูปของคุณเศรษฐากับพลเอกประยุทธ์
ท่าทางชี้มือชี้ไม้แบบนี้แล้วก็มีเนื้อเพลงนะ
นกเขาคูรักประกอบคำบรรยาย
โน่นน่ะนกเขาคูจุกจุกรูเนี่ยค่ะ อย่างนี้
แล้วอีกภาพนึงเนี่ยเป็นสองเฟรม

คือเฟรมบนจำได้ไหมเนี่ยเป็นภาพข่าวแหละ
ไม่จับมือสองลุงประยุทธ์ประวิตรอ่า

แต่เฟรมล่างเป็นภาพการจับมือ

เกี่ยวกับเรื่องของจุดยืนที่เปลี่ยนไปของนายเศรษฐา
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราก็ตามข่าวการเมืองนะ

อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
การเมืองยุคนี้ก็จะมีเรื่องเครื่องดื่มเข้ามาเกี่ยวข้อง

ครับ พอประชุมเสร็จแล้วก็มาเจอนักข่าว
ทีนี้จังหวะนี้คุณผู้ชมท่านก็ยิ้มอยู่นะ

คนโปรดอย่างคนอื่นเขา ท่านว่าที่นายกมาใหม่แล้ว หลังจากนี้ทำอะไรต่อคะ โอ้ย

พี่พี่ปู๊ดไทยรัฐเรานะครับ

เจกต์ ถ่ายรูปเซลฟี่เนอะ คือ
เขาอยู่กับพลเอกประยุทธ์มาตั้งแต่สมัยท่านท่านเป็นทหาร

ก็อาจจะสนิทสนมกันนะครับทำข่าวกัน

ก็เหมือนได้มาอำลา
ทั้งนักข่าวก็อำลาพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็อำลานักข่าวด้วย
พอหลังเสร็จสิ้นการประชุมสภากลาโหมเสร็จคือฝนตกหนักคุณผู้ชม
ติดฝนกันหมดนั่นน่ะก็เลยถ่ายรูปร่วมกัน
แล้วพลเอกประยุทธ์ก็มีรอยยิ้มนะก่อนจะบอกว่า
ฝากสื่อกับท่านว่าที่นายกคนใหม่ไปแล้ว

แล้วก็ฝากผบเหล่าทัพให้ดูแลบ้านเมืองให้ดี

ส่วนใครจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่เนี่ยยังไม่ทราบ
ระหว่างตอนไปนั่งในรถแล้วคุณผู้ชมนี้ขึ้นรถไปแล้วนะ

บอกว่าวันนี้ข้าราชการอำลาเกษียณหกสิบปี
แต่ฉันเกษียณเจ็ดสิบปียังไม่ได้ไปไหน
ขณะเดียวกันในตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลครับ
เจ้าหน้าที่ก็เอา รูปของพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกคนที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมาติดตั้งไว้
ก็เป็นรักษาการนายกอยู่ในขณะนี้นะ

นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกคนที่สามสิบ
เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ก็ขึ้นทำเนียบ
อดีตนายกเรียบร้อยต่อจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยนะครับติดตามกันเลย ค่ะ
นายกเคยบอกเหรอเคยบอกนักข่าวเหรอ
เคยคุยกระเซ้ากับนักข่าวบอก

พวกเธอไปฟังมีอยู่ช่วงหนึ่ง
นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ดอมสูงเท่าไหร่ เออสูงน้ำ ร้อยแปดสิบ
แข็งอะ น้ำหนักอะ เออเขาไม่ถามกันหรอก น้ำแข็งร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ต้องถาม
เรานี่ นะครับ ที่เบิร์ต ถามเรื่องความสุข น่าจะ โดนนะ เออ

ถ้าเป็นระดับโลกนะตอนนี้นายกเศรษฐาเนี่ย

ข้อมูลไม่ผิดนะอันดับสองของโลกนะ

แต่ว่าถ้าในไทยเอาไล่ไป

จะได้เข้าใจภาพนะคะ มาถึงอ่าผมต้องอ่านอ่านอ่านชื่อยศในขณะ

นะครับต่อมาต่อมา

ช่วงคอมชนะครับ

ก็คุณสมัครสุนทรเวศ

ต่อมานะครับกันยายนสองพันห้าร้อย

จากนั้นคุณอภิษฎเวชาชีวะครับ

จากนั้นนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์นะครับ

สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับนะครับ
ถัดมาพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
ก็นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ
ก็สูงเนี่ยนะฮะเท่ากับ ร้อยแปดสิบสองนะ
คือสูงสุดถ้าไม่นับคุณเศรษฐา
ร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรโอ้สูงนะ
ผมไม่คิดว่าท่านจะสูงขนาดนี้นะครับแต่
แต่แล้วคุณเศรษฐาทวีสินนายกคนที่สาม
สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรครับ

คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นรองคนเดียวคือค่ะ

คนปัจจุบันอเล็กซานดราวูซิชเนี่ย ท่านสูงเท่าไหร่